นอกจากเอวดีแล้วน่องเขาก็ดีด้วยเหมือนกันนะคะ
สำหรับปอันนบค่ะ
งานวิ่งเมื่อไหร่ก็ต้องมีเห็นหน้านุ่ม

แจ๊คมองต่ำกว่าหมายเลขที่หน้าท้องอีกเหรอค
ว่ากางเกงของคุณปอนี่มันแบบเป็นหลักสูตรพิเศษ

น่องช่วงแบบปีกขาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
เขาก็ตัดมาเนอะให้นักกีฬาใส่ได้สบายแหละ

ทั้งลอนกล้ามเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ
เขาบอกกลับมาฟิตหุ่นจริงจัง

ใช่เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังซิ

หนึ่งในนั้นมีชื่อพี่แจ๊คหรือเปล่านะที่โทรไป

ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คนก็ลงกันเยอะแยะอะไรอย่างนี้
เวลาออกกำลังเคยมีแบบส่งมาถามว่ารับงานไหมอะไร
รับงานแบบอย่างว่าอะไรอย่างนี้
หรือว่ามีส่งของตัวเองมา

เตี้ยอะไรก็ อุ้ยไอเตี้ย นะคะก็ว่ากันไปนะ
พูดถึงชายหนุ่มแล้วก็ความบู้ความแข็งแรงนี่เลยรุ่นใหญ่ของดิฉัน

คุณอ๊อฟชนะพลค่ะนี่เล่นละครคิวบูธนะคะนี่พลาดคางแตก

เล่นอินซีแดงอยู่นะคะแล้วก็ต่อยเตะเนี่ยค่ะ
เล่นจริงด้วยเพราะว่านางอยากจะฝึกพัฒนาฝีมือตรงนี้
เออถ้าถ่ายต่อเนี่ยเดี๋ยวมีเลือดอาบออกมาเลยนะคะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปฟังคุณอ๊อฟชนะพลกันเลยค่ะ

คือปกติอยู่แล้วผมเล่นมันต่อให้เราซ้อมเยอะ
หรือแม่นกับคิวมันก็มีการผิดพลาดอยู่แล้ว
มันอาจจะแบบพลาดโดยที่คนที่เล่นกับผม ไม่ได้เป็นสตาร์อาชีพ
ก็ต่อยผมเข้าคางแตก
ถ้าไม่ได้มีเคคอัพจะเห็นรอยผมคางแตกอยู่
เรียกว่าเข้มแข็งจริงนะคะ คางแตกนะแต่ว่าจมูกเปลี่ยนใหม่นะ
เชอรี่ เมา มอยจริงเหรอเ ขาทำเหรอ อ๋อ จมูกแปลกๆไปเออ ไม่รู้